เอามาดูกรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะถูกสามีนะคะสาดน้ำกรดในขณะที่นอนหลับอยู่
จากนั้นตัวเองได้รับบาดเจ็บสาหัสไปที่โรงพยาบาลนะคะและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ตอนนี้ศพของเธอนะคะถูกส่งกลับบ้านเกิดที่จังหวัดขอนแก่นแล้ว
ญาติก็อยู่ในช่วงระหว่างงานศพนะคะแต่ทีนี้ญาติบอกว่า
คนที่เป็นสามีที่ก่อเหตุแม้ว่าจะถูกควบคุมตัวแล้ว
ไม่ต้องมาขอขมาที่งานศพเลยไม่รับการขอขมาแต่อย่างใด
ให้อภัย ไม่ให้อภัยนะคะและก็บอกว่าโทษต้องถึงประหารชีวิตเท่านั้นนะคะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศค่ะหลังจากที่ครอบครัวเคลื่อนย้ายศพของนางสาวช่อลัดดาธารวรรณ
ที่ถูกสามีสาดน้ำกรดจนเสียชีวิตไปประกอบพิธีชาปนกิจที่วัดแสงธรรมรังศรี
อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น บรรดาญาติสนิทเพื่อนบ้านที่รู้จักกัน
อยู่ในความโศกเศร้ากับการจากไปของนางสาวช่อละดาที่สำคัญที่สุดคือแม่และลูกสาว
ที่ยังคงทำใจไม่ได้กับการสูญเสียครั้งนี้นะคะและลูกสาวเนี่ยนะคะอายุสิบสองปี
และเป็นคนที่พาแม่ไปที่โรงพยาบาลและอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
จนกระทั่งแม่เสียชีวิตด้วยนะคะ
น้องเตเต้เป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิตสวมใส่ชุดไทยสีทอง

เพื่อรำต่อหน้าศพของผู้เป็นแม่เป็นครั้งสุดท้าย
ระหว่างนั้นคนที่มาร่วมงานบางคนร้องไห้เลยนะคะ
เพราะรู้สึกสงสารน้องค่ะ

เนี่ยนะคะไปคุยกับน้องเต้เต้น้องเต้เต้บอกว่า
ก่อนพ่อเลี้ยงจะก่อเหตุสาดน้ำกรดจนแม่เสียชีวิต
พ่อเลี้ยงเคยทำร้ายร่างกายแม่
เพราะทะเลาะกันเรื่องหึงหวง
ตัวเธอก็คอยจะปลอบแม่
ให้กำลังใจแม่หลังจากที่ทะเลาะกับพ่อเลี้ยง
เพราะว่าคุณแม่ก็หน้าตาดีด้วยนะ
แต่ทีนี้เธอบอกว่าจากการทะเลาะกันแบบนั้น

แต่ไม่คาดคิดว่าถึงขั้นที่พ่อเลี้ยง
จะลงมือกับแม่ได้ถึงขนาดนี้จนถึงขั้นเสียชีวิต
ส่วนตัวน้องเต้เต้แล้วใจหนึ่งรู้สึกโกรธพ่อเลี้ยง
แต่อีกใจก็ยังมีความสงสารอยู่
เพราะพ่อเลี้ยงก็ดีกับเธอนะ
และสำหรับแม่เธออยากบอกแม่ว่า
ไม่อยากให้เป็นห่วงจากนี้จะดูแลยายต่อเอง
ก็คือแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
ส่วนญาติญาติคุณภูริพัฒน์ก็ไปพูดคุยเหมือนกัน
นางทองอาจธารวรรณแม่ของนางสาวช่อระดา
บอกกับทีมข่าวบอกว่าเมื่อไม่มีลูกสาวแล้ว
ก็คือนางสาวช่อระดาเนี่ยนะคะถือว่าขาดเสาหลักของครอบครัวไปเลย
จากนี้ครอบครัวน่าจะลำบากมากยิ่งขึ้น
เพราะก่อนหน้านี้คุณช่อระดาเป็นคนเดียวนะ

ทำงานหาเงินส่งบ้านตลอดทุกเดือนเลยนะคะ
จนถึงตอนนี้บอกว่ายังไม่สามารถให้อภัย
คำตันอดีตลูกเขยที่ทำร้ายลูกสาวของเธอได้

ไม่อยากให้มาขอโทษมาขอคำมาในงานศพแต่อย่างใดทั้งสิ้น
ต้องการลงโทษถึงขั้นประหารชีวิตเท่านั้น
สะสมกับสิ่งที่ทำกับลูกสาวของเธอนะคะ
ฟังเสียงแม่ของคุณช่อระดาผู้เสียชีวิตค่ะ
ทางตำรวจก็ดำเนินการไปเลย

เขาช่วยเหลือเราทุกอย่างเนอะเนี่ยที่มีวันนี้
อยากได้ความยุติธรรมให้ลูกด้วยไง
ส่วนเรื่องทางคดีความทางญาติญาติหารือกันแล้วนะคะ
มอบหมายให้ทนายความเป็นคนดูแล

กับทางโรงพยาบาลที่ปฏิเสธการรักษา
อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาลนะคะ

ให้เงินช่วยเหลือเยียวยามาแล้วประมาณหนึ่งแสนบาท

ก็จะเก็บไว้ใช้จ่ายในครอบครัวต่อไป
ลืมว่าน้องเต้เต้ยังต้องเรียนหนังสือนะ
แสนบาทก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะคะ